อันตรายนะสำหรับผู้ปกครองนะคะเด็กที่นั่งรถนะคะอย่าให้ทำแบบนี้
ขอหายแป๊บโพสต์คลิปคลิปนี้ออกมาแล้วก็มีคนเข้าไปดูแล้วก็แชร์ต่อกันไปนะคะ
เป็นภาพเด็กเล็กอายุประมาณน่าจะห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผู้ปกครองแต่ทีนี้เป็นการซ้อนแบบนั่งกลับหลัง
ปกติแล้วที่เราเห็นก็คือจะเป็นเด็กนั่งหันไปทางเดียวกันกับผู้ปกครอง
แล้วก็กอดเอวไว้แน่นกอดไว้แน่นนะลูกนะแต่อันนี้ไม่ได้กอดนะคะ
นั่งกลับหลังแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งหลายคนเห็นบอกว่าแบบนี้มันอันตรายนะ
และที่สำคัญซ้อนสามกันมาไม่สวมหมวกกันน็อกสักคนเลยค่ะ
คลิปนี้พอแชร์ออกไปมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
เฉพาะการตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่าทำแบบนี้
ที่ให้เด็กเล็กแบบนี้นั่งซ้อนท้ายแล้วก็นั่งกลับหลังนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เส้นทางสายเอเชีย
ก่อนเข้าหมู่บ้านหนองบัวในตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ